วันนี้ผู้บัญชาการทหารบกออกมาแสดงจุดยืนของกองทัพ
แล้วก็พูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองในบ้านเรานะครับ
โดยระบุขอให้นิสิตนักศึกษาและนักวิชาการ
ทำความเข้าใจบทบาทของกองทัพใหม่ และอย่าคิดเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นอกจากนี้ยังมีท่าทีจากหลายฝ่ายที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาทันทีนะครับติดตามจากรายงานครับ เราอยู่กันแบบไทยๆนี่คือวัฒนธรรมของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ
ขอให้รักกันนะครับนะครับท่านจะไปร่ำไปเรียนที่ไหนมา
ไปเอาตำราประเทศ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
เอาเข้ามาแล้วมาดูด้วยว่าควรจะมาดัดแปลงอะไรยังไง
แต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียนมาแล้วดัดจริต
คำเตือนจากผู้บัญชาการทหารบกที่ออกมาส่งสัญญาณบางอย่าง
หลังจากประเทศไทยยังฝุ่นตลบหลังผ่านพ้นการเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นความกังวลที่ต่อเนื่องหลังมีการเผยแพร่สารจากนายกรัฐมนตรี
ที่ย้ำเตือนให้ประชาชนระวังผู้ที่ไม่หวังดีที่ต้องการบิดเบือนข่าวสารข้อเท็จจริง
และมีท่าทีจะเกิดความขัดแย้งรอบใหม่
โอกาสกันเกมใครเกมมันนะครับในเมื่อกรรมการตัดสินแล้วก็มาโทษกรรมการนะมวยชกกัน
ไอ้นี่แพ้ก็มาโทษกรรมการ ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่มีวันจบ วัฏจักรแห่งแห่งการล้างแค้นแห่งการไม่พึง

ไม่มีวันจบทำยังไงถึงจะจบผมบอกไปแล้วนะว่า เดี๋ยวพูดแรงมาเลิก ไป แม้วันนี้นายกรัฐมนตรีจะงดพูดประเด็นการเมือง
ปล่อยให้พลโทวิรชนสุคลทัพปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงแทน
ระบุท่าทีของผู้บัญชาการทหารบกวันนี้เพียงต้องการเตือนสติ
เพราะเห็นว่ามีคนบางกลุ่มพยายามจะบ่อนทำลายประเทศชาติ
แต่คงไม่ได้ต้องการให้สถานการณ์รุนแรง

ที่มองว่าสารจากนายกรัฐมนตรี
เป็นการย้ำเตือนให้คนไทยต้องทำตามกฎหมาย

ที่อยากเห็นประเทศชาติเจริญเท่านั้น
ต่างจากแก่นำกลุ่มแนวร่วมประชาชน
เพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรมที่มองว่า
คำเตือนจากผู้บัญชาการทหารบก
สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยทางประวัติศาสตร์
เช่นเดียวกับพลโทพงศกรรอดชมพู
รองหัวหน้าพักอนาคตใหม่ที่เชื่อว่า
เป็นความพยายามสร้างกระแสขวาพิฆาตซ้าย
ทำให้ย้อนยุคกลับไปในอดีต

อีกทั้งการอ้างวาธกรรมเมื่อสี่สิบปีก่อน
เป็นเพียงสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์
เริ่มถูกนำไปเก็บไว้ในตู้กันมากขึ้นตลอดเวลาเช่นกัน
และพูดเล่นอาจเป็นยุคสมัยที่ประชาชน

ที่จะโยนทิ้งระบอบพระเด็จการก็เป็นได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน